เออพี่หนุ่มรายเดอร์พี่พี่ใจหล่อมาก

พอปุ้ยเห็นคลิปนี้แล้วทำให้รู้สึกว่าสังคมมันน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
เป็นยังไงดูคลิปกันค่ะ
จะนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เทยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่หมดชีวิต โอ้โห พี่น่ารักมากเลยอะคือพี่ไรเดอร์ท่านนี้กำลังจะขับรถไปส่งของให้
กรุงเทพอะค่ะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นคุณลุงท่านนี้ค่ะ
กำลังเข็นรถวิวแชร์ด้วยตัวเองเนี่ยข้ามถนนแล้วตอนนั้นเห็นไหม
บ่ายสามเนี่ยคือแดดก็ร้อนรถก็ติดนะคะพี่รายเดอร์ถึงขั้นจอดเลยค่ะอดใจไม่ไหวต้องจอดรถของตัวเองนะคะไป
ไปช่วยเข็นคุณลุงท่านนี้ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วคนที่ขับรถเก๋งเขาก็อดไม่ไหวเหมือนกัน
ที่จะถ่ายคลิปนี้อยากส่งต่อความรู้สึกดีมาสู่สังคม

รู้ไหมคะว่าคนขับรถเก่งเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้

บอกให้พี่เนี่ยขอให้เจริญด้วยอายุสุขภาระ
ลาบยศสันเสริญสติปัญญาปฏิฐานธนสารสมบัติ
อุปสรรคใดขอให้มาลายสิ้นไป
สาธุโอ้ยดีมากเลยอะ
เห็นแล้วรู้สึกดีนะ ฟีลกู๊ดเลยเช้าๆแบบนี้นะคะ ใช่